ส่วนที่จังหวัดอ่างทองคุณขา
แล้วหนึ่งปีอะเขาไม่ได้ขายตลอดทั้งปีสิบสองเดือนนะ เขาขายเพียงแค่หกเดือนต่อปีเท่านั้นเองค่ะ แล้วช่วงนี้เหมาะมากที่ เราจะไปซื้อทานกัน ยังไง เหรอ

มีใครได้กลิ่นข้าวหลามบ้างไหมจ๊ะ

ได้กลิ่นก็แปลกแล้วค่ะ ไม่ได้กลิ่นนะ
คนเผาอะได้กิน อ๋อใช่แหละ

ร้านนี้ชื่อว่าร้านข้าวหลามโบราณแม่ประภัยค่ะ
เป็นร้านที่เปิดขายเป็นเพลิงเล็กนะ
แต่ขายแบบใหญ่ยิ่งไม่เล็กนะ
อยู่ริมถนนสายอ่างทองสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทอง
ข้าวหลามที่นี่ใหญ่นะเห็นไหม เออบ้องเป็นใหญ่ ใหญ่พอๆกับข้าวหลามหนองมน

ไม้ไผ่ใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ยคือข้าวหลามที่นี่ลูกค้าเขาบอกต่อกันแบบปากต่อปากมานะ
นุ่มสุดแล้วก็มีทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ
มีไส้ถั่วดำด้วยนะแล้วกลิ่นเนี่ยหอม
รสชาติเนี่ยหวานมันมากอร่อยแบบกำลังดี
ไม่หวานจนเกินไปใครที่ผ่านไปผ่านมา
ถนนสายนี้อยากให้แวะซื้อลิ้มลองกันหน่อย
คุณแม่ประภัยแก้วสว่างเจ้าของร้านบอกว่า
ข้าวหลามที่แม่ทำขายเนี่ยเป็นข้าวหลามแบบโบราณนะ
ทางร้านทำขายมากว่าสี่สิบปีแล้ว
จากรสชาติที่อร่อยมากแล้วเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือไม้ไผ่ค่ะทำไม
ไม้ไผ่ที่นำมาใส่ข้าวหลามนี่แหละ
คือแม่บอกว่าจะใช้ไม้ไผ่ที่มาจากจังหวัดตากกับกาญจนบุรี
พิเศษยังไงเพราะ พอเผาแล้ว มันจะมีความหอมของเยื่อไผ่
มีกลิ่นความหอมของไผ่เข้าไป
พอเรากินรับประทานเข้าไปมันก็จะได้รสชาติที่อร่อย
และมีกลิ่นหอมของเยื่อไผ่
ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของความสะอาด
เพราะฉะนั้นไว้วางใจได้ว่าข้าวหลามของที่นี่
สดใหม่สะอาดทุกวันแน่นอน
แล้วทุกวันนี้มีลูกค้าเยอะมาก
มีทั้งขาประจำรวมไปถึงขาจรด้วย
เดินทางมาซื้อโทรมาสั่งจองล่วงหน้ากันก็มี
วันหนึ่งเนี่ยขายหมดแบบไม่กี่ชั่วโมงหมดแล้ว
แล้วราคาเขาก็ปกติถูกอะค่ะ
กระบอกละยี่สิบบาทเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท
แต่ถ้าอยากซื้อเป็นแบบแพ็คเกจของฝาก

แล้วก็แบบสั่งพิเศษห้ากระบอกในราคาสองร้อยบาท
ก็จะเป็นขนาดใหญ่กว่ากระบอกธรรมดา
เอาเป็นว่าใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดอ่างทองนะ
แนะนำนะคะว่าข้าวหลามร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้าน
ที่อยากจะให้จอดแวะซื้อลองชิมกันดู
เพราะเขาเปิดขายทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเป็นต้นไป
แต่ บอกก่อนนะร้านเขาจะขายในช่วงฤดูหนาวเท่านั้น
ตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์
ก็คือปีนึงเนี่ยเปิดขายหกเดือนเท่านั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นจังหวะดีมากที่คุณจะได้ไปท่องเที่ยว
แล้วก็ไปทานข้าวหลามอุ่นกับบรรยากาศเย็นสบาย
สบาย เห็นเขาบอกว่าทำไผ่หมดเมื่อไหร่เลิกขายเลยนะ
ใครสนใจจะสั่งล่วงหน้าติดต่อไปเลย ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก ห้า หก นะจ๊ะ

ขายดีขายเร็วขายดิบนะก็เรียกว่ารีบซื้อแล้วกัน

หนึ่งที่ชอบข้าวหลามมากเลยนะกิน

ใช่คุณชนะนี่นั่งแทะไผ่เป็นหมีแพนด้าเลย